คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุที่อ่าวนางที่จังหวัดกระบี่กันนะฮะ
เกิดเป็นนักท่องเที่ยวสองคนเนี่ยโอ้โหเมามาจากไหนไม่รู้
แต่อยู่ไปปีนเสาสัญญาณเตือนภัยซึนามิปีนป่ายขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับ
ชาวบ้านก็ต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เรียกให้ลงมาสิปีนไปทำไมแบบนี้นะครับ
เป็นคลิปที่ทางด้านของพนักงานร้านค้าย่านหาดอ่าวนางที่อำเภอเมืองกระบี่ถ่ายเอาไว้นะครับ
ก็เป็นภาพนักท่องเที่ยวต่างชาติชายสองคนโอ้โหคิดยังไงไม่รู้นะคุณ

อยู่ก็ปีนป่ายขึ้นไปที่เสาสัญญาณเตือนภัยซึนามิ
ความสูงประมาณห้าเมตรนะครับตั้งอยู่บนทางเท้าริมชายหาด

แต่ว่าตอนที่เขาปีนไปอยู่ในระยะประมาณสักห้าเมตรสิบเมตรไม่เกินนั้น
เวลาที่ปีนแบบนี้เนี่ยคือก็จะคิดว่าจะฆ่าตัวตายหรือเปล่า

นะฮะเอะอะโวยวายแล้วพยายามคุณ
โดยมีนักท่องเที่ยวหญิงอีกสองคนคุณ

แล้วก็ยืนถ่ายคลิปอยู่ด้านล่าง
ไม่รู้ว่าสร้างคอนเทนต์อะไรกันหรือเปล่านะครับ

เรียกให้สองคนลงมาแล้วสองคนลงมานะคุณเดินหายไปเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณห้าทุ่มของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
โดยเจ้าของคลิปบอกว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ออกมาจากสารบันเทิง
ย่านหน้าหาดอ่าวนางจู่ชายสองคนนี้นะครับ
ก็ปีนขึ้นไปบนเสาอย่างที่เห็นด้วยความเมาแล้วมั้ง
แล้วก็เกิดความคึกขนองแหละครับจนอาจจะเกิดอันตรายได้
ชาวบ้านเห็นแบบนี้ก็โอ้โหกลัวสิฮะกลัวหนึ่ง
อันตรายต่อนักท่องเที่ยวตกลงมาหัวร้างข้างแตกจะเป็นยังไง
กับสองคือเสานี้มันต้องใช้ประโยชน์ในยามฉุกเฉินจริงนะครับ
เกิดถ้าคุณขึ้นไปปีนไปแล้วมันเกิดความเสียหาย
สายไฟสายเฟย์มันหลุดอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวสัญญาณเตือนมันจะเสียก็กลัวนะฮะ
เหตุการณ์นี้ก็สร้างความไม่พอใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่อย่างมากนะครับ
เพราะการกระทำดังกล่าวถือว่าไม่เหมาะสมนะครับ